คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้แล้วมาดูคลิปนี้กันหน่อย
งงเหลือเกินค่ะคืออะไรกันคะเนี่ย
ร่างทรงทำไมถึงทำขนาดนี้ลองดูข้างหลังเรา
แล้วร่างทรงกงคนนี้เนี่ยเขาอ้างตัวเองว่าเขาไล่ผีได้
เขาบอกไอ้ที่กูทำอยู่เนี่ยกูไล่ผี

ใช่กูไม่ได้ทำคนแต่ครอบครัวบอกรับไม่ได้แล้ว
ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยไปดูว่าเขาทำร้ายหญิงสาวคนนี้ขนาดไหนค่ะ ปากดีปากดีปากไป ไป ไป
โต๊ะบ้านกูไม่ต้องกลัว ถ้าหวานกูไม่เจ็บกู
น้ำหมดแล้ว
โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมคือถึงขนาดที่ว่าคนในครอบครัวเอง
แม้จะพาเธอมารักษากับร่างทรงรายนี้แต่ก็ยังทนไม่ไหว
รับไม่ได้นะฮะเพราะเห็นร่างทรงกงคนนี้
ขึ้นคล่อมเอาเข่ากดคอนะฮะ

เอามือตบตบตบเข้าไปที่หน้านอกจากนั้นยังเอาไม้ตีกลอง
กลองยันของเขาเอามาฟาดใส่ผู้หญิงคนนี้
คือจนเธอเนี่ยเจ็บหนักเลยแล้วครอบครัวเองก็ยังทนไม่ไหว
ถึงขั้นต้องบอกห้ามและให้หยุดทำพิธี
ในขณะที่ตัวร่างทรงกงรายนี้
ก็อ้างว่าที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาไล่ผีนะ

และพฤติกรรมของอาจารย์กงรายนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
อ้างตัวว่าตัวเองเป็นร่างทรงกงเนี่ยแหละค่ะอย่างที่เห็นค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยแหละค่ะนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา

ที่อยู่ที่ตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษที่จังหวัดตรัง
ทางด้านครอบครัวเอาคลิปนี้ออกมาเผยแพร่
แล้วบอกว่าจะเอาเรื่องร่างทรงรายนี้จนถึงที่สุด
โดยครอบครัวเนี่ยเล่าแบบนี้นะคะว่า
หญิงสาวรายนี้ก่อนหน้านี้มีอาการป่วยไข้
จริงไปหาหมอนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาพาไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันมาก่อนแล้ว

หลังไปหาหมอก็มีอาการเหม่อลอยต่อมาค่ะ
ก็เลยตัดสินใจแล้วมีเหมือนจำคนในครอบครัวไม่ได้
สุดท้ายครอบครัวเลยตัดสินใจพาหญิงสาวรายนี้
มาหาร่างทรงตามความเชื่อนั่นแหละค่ะ
เพื่อคิดว่าเอ๊ะหรืออาจจะถูกผีเข้า
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายสาหัสแบบนี้นะคะ
ทีนี้กลายเป็นว่าพอเข้าไปทำการช่วยเหลือ

ก็พาตัวหญิงสาวกลับบ้านกลับมาเห็นใบหน้าปูดบวม
ตัวมีรอยเขียวช้ำมีเลือดออกบางจุด
ทีนี้เริ่มมีอาการมึนไม่หายเลยพาตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลวังวิเศษ
ก่อนนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดตรังค่ะ
ตอนนี้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
คุณผู้ชมดูหน้าตาเธอนะปูดบวมเต็มไปหมดเลยอาการเธอสาหัส
ครอบครัวไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพวังวิเศษ
เพราะบอกว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมของการรักษา
แล้วเชื่อว่าการรักษาถ้าเกิดสมมุติว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
มันควรจะใช้เป็นลักษณะน้ำมนต์เข้าสารเสกไม่ใช่วิธีการแบบนี้
พ่อบอกรู้สึกผิดเลยตอนนี้ที่พาลูกไปรักษากับร่างทรงกงรายนี้นะคะ
แล้วก็หวังจะดำเนินเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ